เอามาดูความคืบหน้าค่ะกรณีที่คนร้ายตามประกบยิงเสียรับเหมาก่อสร้าง
ในจังหวัดกระบี่นะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลสำคัญแล้ว
ก็คือรถสามคันที่เข้ามาก่อเหตุ
นอกจากนี้นะคะพอตรวจสอบไป
ได้ทะเบียนแล้วไงได้ชื่อคนครอบครองรถแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูอีกว่ามันเป็นชื่อจริงหรือเอาทะเบียนมาสวมเนี่ยนะคะ
ความคืบหน้าจากเหตุคนร้ายมายิงนายสุวิทย์
พักสุธีโกศลอายุเจ็ดสิบปีหรือเสียกบ
เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ภาคใต้
เสียชีวิตนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดสุราธานี
และตำรวจจากสพปลายพระยาจังหวัดกระบี่
มาดูรถนะคะเพื่อตรวจสอบหาวิถีกระสุนภายในรถ
พบหัวกระสุนขนาดเก้ามอมอ
ไปติดอยู่ที่ฝั่งซ้ายของประตูเนี่ยหนึ่งนัด
ยิงทะลุมุมจากมุมเบาะฝั่งคนนั่งด้านข้าง
ส่วนช่วงเวลาที่เกิดเหตุตำรวจคาดการณ์โดยสรุปโดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ
คนร้ายน่าจะยิงสามครั้ง
ครั้งที่สามถึงจะถึงตัวผู้เสียชีวิต
และพอนัดแรกค่ะนัดแรกถูกตัวผู้เสียชีวิต
ศีรษะของผู้เสียชีวิตไปกระแทกกับกระจกหน้ารถ
ระหว่างนั้นคนร้ายตามมาอีกเอาให้ตายก็คือการยิงซ้ำไปอีกสองนัด
ทีนี้กระสุนเข้าที่ลำคอทะลุแก้มซ้าย
หัวกระสุนไปติดอยู่ร่องประตูที่ตำรวจไปเจอล่าสุด
ซึ่งตำรวจจะนำวิถีกระสุนไปประมวลร่วมกับสำนวน กับสำนวนการสอบสวนอีกครั้งนะคะ
ส่วนการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดตอนนี้ค่ะ
รถคันที่คนร้ายมาเป็นกลุ่มนะมาก่อเหตุมีสามคัน
มีรถเก๋งสีแดงรถสีบรอนเงินและรถกระบะตอนครึ่งสีบรอน
ล่าสุดทราบทะเบียนแล้วทราบแล้วว่าใครเป็นผู้ครอบครอง
แต่จะต้องตรวจสอบอีกทีว่าผู้ครอบครองมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น
หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะมีการสวมทับทะเบียนหรือไม่นะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้กลุ่มผู้ต้องสงสัยแล้ว
คาดว่าคดีนี้จะคลี่คลายเร็วนี้ค่ะ
ส่วนปมสังหารตั้งไว้สามอย่างแบบนี้อย่างแรกเรื่องความขัดแย้งกับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างช่วงที่มีการก่อสร้างถนนมักจะเอาเครื่องจักรหนักไปต่อจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนสัญจรลำบาก
ประเด็นที่สองนะคะขัดแย้งเรื่องการประมูลงานก่อสร้างถนนกับบริษัทอื่นในพื้นที่
ส่วนประเด็นที่สามทราบมาว่าผู้ตายเคยขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดตรังเมื่อปีหก
ทำให้ถูกคนร้ายลอบวางเพลิงเครื่องจักรมาแล้วและพนักงานบริษัทก็เคยถูกลอบยิงด้วย
ประเด็นนี้ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ปัญหาข้อ
การขัดแย้งเรื่องประมูลงานก่อสร้างถนนในพื้นที่ภาคใต้มากที่สุด
ตำรวจบอกแล้วนะคะว่าคดีนี้จะสามารถคลี่คลายได้เร็วๆนี้เรารออยู่ค่ะ